ดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับนี่เป็นเรื่องของการทำร้ายผู้หญิง
หญิงสาวคนหนึ่งได้โพสต์คลิปขณะที่ถูกผู้ชายคนหนึ่งที่เธอบอกว่าเป็นแฟนหนุ่มของเธอ
นี่ฮะ ทำร้ายร่างกาย นี่อะ คือต่อยนะ ลากกระชากไม่ยั้งเลย หมัดแล้วอะ
บอกว่าที่เห็นภาพที่พยายามกระชากไปเนี่ย
คือแฟนนุ่มของเธอรู้ว่าที่หน้าหอพักเนี่ยมีกล้องวงจรปิด
ก็เลยจะลากไปในที่ที่กล้องถ่ายไม่เห็น
ให้พ้น เพราะความจริงเธอถูกทำร้ายตั้งแต่อยู่ในห้องแล้ว
แล้วหลายครั้งแล้วด้วยแต่ครั้งนี้เธอรู้ว่าเธอไม่ทนแล้ว
แล้วตรงจุดตรงนี้มีกล้องวงจรปิด เธอเลยวิ่งหนีมาตรงนี้
ตั้งใจว่าเอาสิจะทำร้ายก็ทำร้าย มีหลักฐาน เอาให้เห็นกันไปเลย
พอลากไปจะไปมุมมืดเธอไม่ไปแฟนนุ่มของเธอก็เลยเดินขึ้นห้องไป
ก็พยายามจะตามเธอกลับเข้าไปนะ สุดท้ายแล้วเธอบอกว่าเธอก็ต้องหนีไปอยู่ที่อื่นอะ
อยู่ด้วยไม่ได้แล้ว นี่ฮะเห็นไหม ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ค่ะ
นี่เป็นหอพักแห่งหนึ่งแถวอ่อนนุษย์นะครับในกรุงเทพนี่แหละนะครับ
หญิงสาวที่โพสต์คลิปบอกว่านี่แค่บางส่วนนะมันเลวร้ายกว่านี้อีก
แต่ขอโพสต์แค่นี้ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
เลือดเธอเต็มเสื้อเต็มตัว ผู้ชายคนนี้ยังไม่หยุด
ไหนบอกว่ารักเธอนะแต่นี่แหละหลักฐานชัดเจนว่าสิ่งที่ทำกับเธอ
แล้วหญิงสาวคนนี้นะครับ ก็บอกว่าที่เธอโพสต์นะ
ข้อความพร้อมกับคลิปเนี่ยบอกว่าสิ้นสุดกันเสียทีหนึ่งปี
มีแต่ความหลอกลวงและเจ็บปวด ไม่มีใครมาถึงจุดนี้ไม่รู้หรอก
ตอนที่มาจีบเธอบอกว่าเธอไม่รู้เลยว่าผู้ชายเนี่ย
มีผู้หญิงคนอื่นอยู่ด้วยแล้ว นี่ฮะแล้วเธอก็โพสต์ภาพบาดแผลร่องรอยต่าง
เธอถูกทำร้ายมาตลอดหนึ่งปีที่คบกัน
พอคบกันแล้วเธอจับได้ว่าผู้ชายที่ทำร้ายเธอมีแฟนอยู่แล้ว
มีผู้หญิงอีกคนนึงอยู่แล้วอะนะแฟนหรือไม่แฟนไม่รู้อะ
เอาเป็นว่า ครบซ้อนหลายคนเธอก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูกคบซ้อน
เธอก็พยายามถามจับได้ทีไรก็ถูกทำร้ายทุกที
ถูกทำลายข้าวของด้วยโทรศัพท์มือถือพังไปสองเครื่อง
ทนมาตลอดหนักสุดก็คือสามสิบธันวาคม
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเธอพบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง
ทักแชทมาหาแฟนของเธอ เธอก็เลยถามกลับ ก็ถูกทำร้าย
ทีนี้หนักกว่าทุกครั้งยกมือไหว้กราบเท้าก็แล้วไม่ยอม
ไม่ยอมหยุดซ้อมเธอจนเขียวช้ำใบหน้าปูดไปทั้งตัว
หน้าปูดทั้งหน้านะต้องนอนหยอดน้ำข้าวต้มอะ
แขนขาเป็นแผลเขียวช้ำหมดสุดท้ายแล้วเธอก็เลย
วิ่งหนีไปหน้าหอพัก แล้วก็เห็นอย่างที่ท่านเห็นในภาพนะครับ
ฝ่ายชายติดต่อมาหาเธอขอให้ลบโพสต์ทิ้งแต่เธอไม่ยอม
บมุมกล้องด้วยนะแต่เธอไม่ยอมนะครับ

เธอตัดสินใจวิ่งออกมานอกห้องนะครับ

นะครับไปแจ้งความที่สอนอประเวทแล้ว
แจ้งไว้เมื่อคืนวันที่สามสิบธันวาคมนะครับวันเกิดเหตุนะครับ
แต่คดียังไม่ได้คืบหน้าอะไรนะวันนี้เราก็ตามให้อีกนะฮะ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปเจอกับผู้
หญิงที่อยู่ในคลิปนะครับบอกว่ารู้จักผู้ชายคนนี้เพราะเพื่อน
แนะนำนะก็เห็นว่าเป็นคนบ้านเดียวกันก็คือกำแพงเพชร ก็เลย
คบหาดูใจกัน เกือบปีที่คบกันเนี่ยยอมรับว่าต้องทนมาตลอด แต่
ครั้งสุดท้ายคือสามสิบธันวาคมรุนแรงมากและทนไม่ไหวจริงๆนะฮะทั้ง
ที่วันนั้นเธอตั้งใจจะทำกรอบรูปครบรอบหนึ่งปีที่คบกัน
เอาไปมอบให้แต่ก็ยังถูกทำร้าย แล้วพอทำร้ายแล้วนะ เช้าสามสิบเอ็ด
ที่เธอทำให้ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งทั้งที่เป็นคนโหด
ร้ายทำร้ายเธอมาตลอด นี่ทำเหมือนยังรักกันดีสวีทหวานแหวว
เธอบอกว่าต่อหน้าเนี่ยคนอื่นเนี่ยอาจจะคิดว่าผู้ชายคนนี้โอ้โหดี
คิดว่าแบบโอ้โหผู้ชายคนนี้ดีมากรักเธอมากแต่ความจริงแล้ว
คบซ้อนหลายคนแล้วก็เจ้าชู้แล้วก็ทำร้ายเธอมาตลอดเนี่ยฮะ
ครั้งสุดท้ายที่มีเรื่องก็คือมีผู้หญิงทักแชทมา
เธอก็เลยแชทกลับไปหาผู้หญิงคนนั้น

ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าอ๋อเป็นเพื่อนที่ทำงานเก่า
แล้วเธอก็จำได้ว่าเธอก็เคยเจอ
จนฝ่ายหญิงยอมรับว่าก็คุยกับฝ่ายชาย
สุดท้ายแล้วพอไปถามฝ่ายชายฝ่ายชายทำร้ายเธอ
แพทย์กำลังนัดตรวจร่างกายเธออีกครั้งหนึ่งนะครับ
บอกว่าต้องเอาไปเป็นหลักฐานเพิ่มเติม
ในการให้ตำรวจในการแจ้งความดำเนินคดีนะครับ
ส่วนฝ่ายชายเนี่ยนะตอนนี้เธอบอกว่าเธอก็ยังกลัวอยู่นะ
เพราะว่าหลังจากแจ้งความแล้ว
ก็ยังไม่ยอมไปไหนยังอยู่ที่ห้อง
และห้องนั้นคือห้องของเธอ
เขาวางคู่กันแล้วโทรศัพท์หนูเนี่ยจะมีไลน์เพื่อนโทรมา
โทรมาว่าจะถึงห้องเรียนแต่เราไม่ได้รับ

จังหวะนั้นเขาคือไม่ฟังละ อืม

หนูก็บอกตัวเองอย่าทำเขาแบบก็ต่อย

หนูก็เลยถามว่าอันนี้ใครเขาก็แบบเบี่ยงประเด็น

ซัดหนูอย่างเดียวคืออยู่ในห้องอะพี่
พูดง่ายว่าคืออยู่ในห้องเราไม่เห็นภาพ
ไม่มีใครเชื่อเราหรอกว่าเราอ้อนวอนขอชีวิต

วิ่งออกมาวิ่งออกมาตรงหน้าซอยแต่หน้าซอยไม่มีกล้อง
จังหวะที่โดนต่อยหน้าประตูที่เป็นคลิปออกไปนั่นก็คือ

มึงขึ้นห้องเดี๋ยวนี้เลยนะอะไรมึงขึ้นห้องอย่างเงี้ย

พยายามจะดึงหนูเข้ามุมกล้องเพราะเขารู้ไงว่า
ตรงนั้นไม่มีไม่มีไม่เห็นแน่อะไรอย่างนี้

เขาก็พูดแค่ขอโทษแต่เขาไม่ได้รู้สึกจริงอะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่ายังไงเราเป็นเสาหลักของบ้านเนอะ
แล้วแบบ หนูใช้หน้าตาทำมาหากิน

แล้วก็แบบหยอดน้ำข้าวต้มอย่างนี้

ใช้ชีวิตปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก็กลับมาที่ตัวหนูเองแทบออกไปไหนก็ไม่ได้

คือหน้าเป็นขนาดนี้คือเย็นมาก

ทำไมผู้หญิงจะต้องไปทนให้ผู้ชายทำร้ายขนาดนี้นะ
แล้วผู้ชายทำไมถึงทำร้ายผู้หญิงได้แบบนี้

แต่ถ้าข้อมูลที่หญิงสาวคนนี้ให้กับคุณระวีการแก้ววิจิต

ก็คือเป็นแฟนกันเกือบหนึ่งปี
จะครบปีเต็มเนี่ยเก้ามกราคมนี้แล้ว
ตอนที่คบกันครึ่งปีแรกนะ
หลังจากคบกันมาครึ่งปีแรกผ่านไปเนี่ย

เริ่มตั้งแต่กรกฎาคมเธอถูกตบหน้า

สถานะตอนนั้นฝ่ายชายบอกว่า

เดี๋ยวรอเงินเดือนออกก่อน แล้วเดี๋ยวจะจะออกไปจะได้ไปตั้งตัวที่อื่น
ค่ะแต่ก็ยังขออยู่ห้องเขา
ก็ไอ้ช่วงนี้นี่แหละที่ว่าเลิกกันก็ได้แต่ว่าขออยู่รอเงินเดือนออกก่อน
ก็เลยก็ไปมามันก็เลยกลายเป็นคบกันอีก

จนกันยายนทีนี้ถูกตบตีอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สองนะครับ
พฤศจิกายนเป็นครั้งที่สามเธอถูกตบถูกเตะถูกกระทืบ
และล่าสุดครั้งที่สี่ครั้งที่สี่เนี่ยคือครั้งที่จับได้ว่ามีผู้หญิงคนอื่นแชทมาหาเนี่ย
ธันวาคม ถูกตบถูกเตะถูกต่อยจากในห้องหนีออกมานอกห้อง
ครั้งนี้เธอบอกว่ารู้ว่าหน้าหอมีกล้องวงจรปิดออกมาตรงนี้เลย

ผู้ชายมันก็รู้ดีอีกมันก็พยายามจะลากไปมุมมืดให้หลบกล้องอีก
สุดท้ายแล้วเธอไม่ยอมไปมันก็เดินกลับขึ้นห้อง
ซึ่งประธานโทษนะฮะก็คือห้องเธอ
ห้องผู้หญิงไม่ใช่ห้องตัวเองเลย
เธอก็เลยต้องหนีไปอยู่กับเพื่อนแล้วก็ไปแจ้งความ
เราไปถามเพื่อนสนิทของผู้หญิงคนนี้นะคะ
ก็บอกว่าก็เห็นคบกันมาเนี่ยอยู่ด้วยกันมาเป็นปีแล้ว
หลังเพื่อนก็เล่าให้ฟังเหมือนกันนะว่าถูกทำร้ายหลายครั้ง
เธอก็ได้แต่ปลอบใจแล้วก็รับฟังเพื่อน

เรื่องของคนเป็นแฟนกันเป็นเรื่องส่วนตัวก็ไม่ถามอะไรมาก
เพื่อนเล่ามาก็รับฟังแล้วก็เป็นกำลังใจให้
จนกระทั่งคืนสามสิบธันวาคมเพื่อนชวนไปนั่งร้านเหล้าแถวลาดกระบัง
ซึ่งเพื่อนนั่งอยู่กับแฟนหนุ่มอยู่ก่อนแล้ว
ระหว่างที่นั่งดื่มกันอยู่แฟนนุ่มกับเพื่อนก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนะคะ
ไม่ได้มีท่าทีแสดงให้เห็นว่าโกรธกันด้วย
ก็ยังถ่ายรูปให้เพื่อนอยู่เลยก็เห็นกอดคอรักกันดีเนี่ย

จนเช้าวันที่สามสิบเอ็ดนะคะโอ้โห
หน้ามือเป็นหลังเท้าเลยค่ะ
กินข้าวด้วยกันกอดกันจูบหอมกันอย่างนี้
โอ้โหทั้งเตะทั้งต่อยหน้าเยินเลือดออกเลือดอาบไปหมดเลย
บอกสงสารแล้วก็เห็นใจเพื่อนมาก
เขาดูมีอาการทะเลาะกันไหมหรือว่าเขาท่าทางเป็นยังไง
ไม่มีค่ะก็รักกันดี
ก็ไม่เห็นมีอะไรไม่เห็นเหมือนว่าจะทะเลาะกันเลยค่ะ
ก็เห็นหยอกล้อนั่งกินเหล้ากันปก
ติอะค่ะ เท่าที่เราเคยคุยกับผู้ชายอะเขาดูเป็นคนยังไง
ก็แกเป็นคนนิ่งอะค่ะหน้านิ่งไม่ค่อยพูดหรอก

เพราะว่าล่าสุดนี้ก็คือไปซื้อกระเป๋าด้วยกัน
ก็คือเป็นของขวัญให้แฟนมันก็ทำให้แฟนทุกอย่าง
เขาเป็นผู้ชายเขาไม่สมควรจะทำแบบนี้
ทีนี้วันเกิดเหตุเนี่ยจริงแล้วไม่ได้เลิกรากันด้วยดีนะคะ

ไม่อย่างนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสภาพจะเลอะเทอะเละเทะมากกว่านี้อีกหรือเปล่า
เพราะว่าเพื่อนคนนี้แหละเล่าให้ฟังต่อบอกว่า
คืนวันนั้นน่ะ คุณลุงเจ้าของห้องเช่าเป็นคนไปช่วยค่ะ
ตรงนี้นะที่เขาพยายามจะตามกลับขึ้นไปในห้องอีกอะ
ใช่พยายามจะลากขึ้นไปที่ห้องให้ได้เนี่ย
คือมีผู้เช่าโทรไปหาคุณลุงเจ้าของห้องเช่า
บอกว่าเนี่ยมันมีเหตุการณ์ทะเลาะกันขึ้นอยากให้มาช่วยดูแลจัดการหน่อย
เราไปถามคุณลุงเจ้าของห้องเช่านะคุณลุงก็บอกว่า
ตั้งแต่สองคนนี้มาอยู่เนี่ยไม่เคยเห็นทะเลาะกันเลย
หรือทะเลาะกันเขาก็ไม่เคยเห็นอะ
จนกระทั่งคืนวันเกิดเหตุค่ะ
ทันทีที่มีผู้เช่าโทรศัพท์มาแจ้ง
ลุงแกก็เลยเดินไปดูแล้วได้ยินเสียงร้องออกมาจากห้องของผู้หญิง

คือจะเมาไม่เมาจะทำมากทำน้อยอะไรยังไง
ก็ไปทำร้ายเขาไม่ได้นะฮะอันนี้ต้องชื่นชมคนที่เขาอยู่ที่นั่น
เขาได้ยินแล้วก็เห็นนะว่าเขาไม่เพิกเฉย
คือเราถ้าไม่อยากเสี่ยงเอาตัวเข้าไปยุ่ง
แล้วเดี๋ยวจะได้รับอันตรายไปด้วยเนี่ย
ต้องช่วยกันโทรแจ้งนะฮะอันนี้แจ้งเจ้าของหอ
เจ้าของห้องเช่าหรือว่าแจ้งตำรวจแจ้งเจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับ
ส่วนผู้ชายที่ก่อเหตุนะครับ
หลังจากที่ฝ่ายหญิงไปแจ้งความไว้ที่สอนอประเวทนะครับท่านผู้ชมครับ
เที่ยงวันนี้ตำรวจไปคุมตัวได้แล้วนะครับ
ชื่อว่านายพิสารทองข่ายหรือว่านายเออายุยี่สิบหกปี
เขาทำงานอยู่ในห้างแห่งหนึ่งนะครับแถวสุขุมวิทย์นะครับ
เพื่อนร่วมงานของนายพิสารบอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
หลังจากมีคลิปโพสต์ออกไปมีเรื่องดังออกไปเนี่ย

แต่ตอนที่มาทำงานเนี่ยจะเห็นเลยว่าเครียดมาก
คือสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเครียดมาก
สุดท้ายแล้วตำรวจก็มาคุมตัวไปถึงที่ทำงาน
ไม่บอกอะไรเลยเขานั่งเงียบนั่ง
คนเดียว มานั่ง นั่งเศร้าคนเดียว เพื่อนร่วมงานก็ทราบ
ว่าคบหาคนนี้ใช่ไหมคะ ทราบค่ะ ผู้ชายเป็นคนยังไงอะคะ ก็ร่าเริง เจ้าชู้ไหม
ไม่แน่ใจไม่หรอกถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวทั้งทางก็จะไม่ค่อยถามไม่ค่อยยุ่งอะไร เฉยๆถ้าเขาอยากพูดก็ให้เขาพูดมาเองเข้าใจอะบางคนมันก็อารมณ์ชั่ววูบ แต่เราก็เข้าใจถึงเขาเพราะว่าเขาไม่เคยทำร้ายผู้หญิง ก็น่าจะ น่าจะเก็บกดนานอยู่
ตำรวจก็นำตัวนายพิสารมาแจ้งข้อกล่าวหาครับ
เขาก็รับทราบข้อกล่าวหานะครับ

สุดท้ายแล้วก็ยอมรับสารภาพว่า
เป็นคนในคลิปที่ทำร้ายหญิงสาวเขาจริงนะครับ
โดยบอกว่าทำไปเพราะหึงหวงฝ่ายหญิง
แล้วก็มีเหตุผลส่วนตัวที่ไม่ขอบอก
ผู้สื่อข่าวก็พยายามถามนะระหว่างที่ถูกควบคุมตัวไว้นะครับ
นายพิสารก็ตอบสั้นบอกว่าขอโทษ
แล้วก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำไป
ตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจนะครับ
โทษนี่คือโทษจำคุกไม่เกินสองปีนะครับ
นำตัวไปฝากขังที่สารอาญาพระขนงนะฮะ
จะให้ประกันตัวหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับศาลนะครับ
ส่วนฝ่ายหญิงตอนนี้ก็รอผลการตรวจจากแพทย์

วันพรุ่งนี้นะฮะแพทย์จะตรวจเพิ่มเติมนะครับ
เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการแจ้งข้อหาที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม